ทุกคนคะค่าครองชีพไม่ขึ้นแต่อยากมีรายได้เสริมกันไหมคะ

เออรายได้เสริมง่ายหยิบมือถือทุกคนขึ้นมา
แล้วคอยถ่ายคลิปการทำผิดกฎจราจร

อันนี้เขาบอกว่าเป็นโครงการที่ชื่อว่า
อาสาตาจราจรค่ะ
คือวันนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมกับผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
แถลงผลการมอบรางวัลและเกียรติบัตร
คนที่ร่วมโครงการอาสาตาจราจร
คือมอบรางวัลให้ประชาชนที่เป็นเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถต่าง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ทำผิดกฎจราจรต่างที่ส่งเข้ามาให้ตำรวจ
เขาบอกว่าคนส่งมาเยอะมากนะมีสามร้อยกว่าคลิปได้
ตำรวจไปเคลียร์คดีได้สองร้อยกว่าคดีเลย

วันนี้แจกไปยี่สิบรางวัลรวมเป็นเงินหนึ่งแสนบาท
อันนี้เป็นคลิปประจำเดือนกันยายนและตุลาคมนะคะ
พบตรบอกว่าก็เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนนี่แหละ
จากตำรวจแล้วเนี่ยประชาชนทุกคนก็สามารถเป็นหูเป็นตา
ช่วยตำรวจทำงานได้เหมือนกันด้วยการส่งคลิปมาในช่องทางที่กำหนด
เขาบอกในโครงการนี้เนี่ยได้มาอย่างที่บอกไปสามร้อยกว่าคลิป
แล้วตำรวจก็ไปติดตามดำเนินคดีเสร็จสิ้นไปสองร้อยกว่าคลิปแล้ว
แล้วถ้าเอารวมทั้งหมดตั้งแต่เริ่มโครงการอาสาตาจราจรมาเนี่ย
เขาบอกว่ามีการมอบรางวัลไปแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสี่รางวัล
รวมเป็นเงินเจ็ดแสนสี่หมื่นบาทนะคะทุกคน

โครงการอาสาตาจราจรจะมีการมอบรางวัลพิเศษในช่วงปีใหม่
แคมเปญนี้มีชื่อว่า เจ็ด วัน เจ็ด คลิป เจ็ดหมื่น นะคะ อะไร
วันเจ็ดคลิปเจ็ดหมื่น ได้เจ็ดหมื่นบาทโอ้ฉันไม่ไม่ทำพิธีกรแล้วฉันไปนั่งถ่ายคลิปดีกว่า
เขาบอกว่าเขาจะมอบรางวัลให้กับคลิปอุบัติเหตุ
หรือการกระทำผิดกฎจราจรในช่วง เจ็ด วันควบคุมเข้มข้น ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม
ไปจนถึง สี่ มกราคม รางวัลพิเศษตกคลิปละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ โอ้
เออ เขาบอกว่า เจ็ดหมื่นไงคือคลิปละหมื่นไง ปีใหม่ฉันยังต้องอ่านข่าวอยู่ใช่ไหมเธอ เนี่ยอุบัติเหตุทางถนนมันเกิดจากปัจจัยผู้ขับขี่
ถ้าทุกคนร่วมกันปฏิบัติตามกฎจราจรมันก็ช่วยลดปัญหาได้และถ้าประชาชนทุกคนเดี๋ยวนี้ทุกคนเป็นสื่อได้ใช่ไหมล่ะคะ
ทุกคนมีมือถือก็ถ่ายโครงถ่ายคลิปเป็นสื่อกันได้หมดก็ช่วยกันเป็นตำรวจไปด้วยแล้วกัน
เป็นจราจรไปเลยเห็นใครทำผิดอะไรปุ๊บไปถ่ายคลิปเลยแล้วส่งมาให้ตำรวจ
แต่จำไม่ได้ว่าเขาให้กี่เปอร์เซ็นต์ของค่าปรับนะพี่
จริงก่อนหน้านี้ก็คือได้เนี่ยว่ากลุ่มนี้คือเขาถึงไปรับมาแล้วไงคะ

รางวัลหนึ่งแสนบาทตกรางวัลละเท่าไหร่

ก่อนหน้านี้แจกมาเรื่อยแต่หมายถึงว่าอันนี้มีแคมเปญ
เรียกเหมือนเป็นแคมเปญใหม่ช่วงแบบว่าเจ็ดวันอันตราย อันนี้ให้เยอะขึ้นไง อันนี้ให้เยอะขึ้น เจ็ดวันอันตราย อันนี้คลิปละหมื่น ได้หมื่น นี่กำลังคิดว่า เราได้คลิปละหมื่นอะ แล้วเงินจะเข้าหลวงเท่าไหร่
ไงมันต้องเยอะกว่าถูกไหมมันต้องแบ่งส่วนหนึ่งมา ก็มันเป็นค่าปรับหรือเปล่าลูก ไม่แต่อันเนี้ยเขาไม่ได้ไม่ได้เล็งไปเรื่องของค่าปรับเขาเล็งในแง่
ที่ว่าช่วยกันเป็นหูเป็นตาในเรื่องการทำผิดกฎจราจรจะได้ไปเคลียร์บางทีคืออันนี้ไม่
แค่คลิปคนทำผิดกฎจราจรอย่างเดียวบางทีเหมือนสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วเราขับผ่านกล้องหน้ารถเราจับภาพได้พอดีมันก็เป็นหลักฐานสำคัญในการช่วยตำรวจคลี่คลายคดี
ว่าตกลงใครผิดใครถูกมายังไงแบบไหนอันนั้นก็มีส่วนด้วยไงคะ เออเจ็ดวันเจ็ดคลิปเจ็ดหมื่น ยี่สิบเก้าธันวาถึงสี่มกราคม หมูเจ็ดวันเจ็ดคลิปเจ็ดหมื่น แล้วช่วงปีใหม่เนาะรถเยอะด้วยแม่
ถ้าคุณเจอรถจอดแบบคร่อมทางม้าลายรถติดแล้วจอดคร่อมกลางทางม้าลายแล้วคุณถ่ายรูปส่งให้ตำรวจ

แบบว่าไฟแดงแล้วผ่าไปเนี่ยอยากจะถ่ายเหลือเกิน
ไปเจอก็ถ่ายไปส่งคุณตำรวจกันนะคะ เอาล่ะ

แต่คนถามว่าถ้าสมมุติตำรวจทำผิดกฎเนี่ย

เอาจริงนะแถวบ้านฉันน่ะ
ด่านสามร้อยหกสิบองศาเธอ

นี่คุณผู้ชมบอกว่าส่งช่องทางไหน
บอกด้วยกลัวมิจฉาชีพแฝง
ใครอยากส่งคลิปอาสาตาจราจรนะคะไปส่งได้เลยที่
ช่องทางมูลนิธิเมาไม่ขับ ศูนย์โซเชียลมีเดีย สปกตร จสร้อย สวพเก้า
เฟซบุ๊คเพจตำรวจทางหลวงเฟซบุ๊คเพจกองบัญชาการตำรวจนครบาล

มีช่องทางส่ง เต็มที่เลยจ้ะ เอาแล้วเขารับหมดเลยเหรอ

ปกตินี่บางคนบอกนครสวรรค์ร้อยด่าน

มีคนเขียนมาคุณผู้ชมบอกคอนหวันร้อยด่าน
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม